ชายอายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นราษฎรชาวศรีสะเกษได้เดินเท้ามาที่กรุงเทพมหานคร
เพื่อที่จะแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยล่าสุดขณะนี้เดินทางถึงจังหวัดสุรินทร์และคาดว่าเมื่อถึงที่พระบรมมหาราชวังแล้ว
เป่าแคนเพลงสันเสริญพระบารมีค่ะ
นายรัฐชัยกองปัดอายุ ยี่สิบแปด ปี ราษฎรชาวตำบลเมืองจันทร์ อำเภอเมืองจันทร์ จังหวัดศรีสะเกษ
ได้ออกเดินเท้าเพื่อไปเป่าแคนเพลงสรรเสริญพระบารมีแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
หลังเดินเท้ามาจากจังหวัดศรีสะเกดเมื่อวานนี้
และได้นอนพักค้างคืนอยู่ที่วัดบ้านหนองแร้งอำเภอสำรงทาบจังหวัดสุรินทร์
โดยมีชาวบ้านร่วมเดินเท้าให้กำลังใจอีกประมาณยี่สิบคน
และมีหน่วยกู้ภัยพร้อมรถพยาบาลอำนวยความสะดวก
นายรัฐชัยกล่าวว่าก่อนหน้านี้ป่วยหนักสุขภาพไม่แข็งแรงโดยไม่ทราบสาเหตุ
และได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระองค์ในการดูแลรักษา
จนมีสุขภาพที่แข็งแรงอาการป่วยเริ่มดีขึ้นตามลำดับจนหายดี
ทำให้รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
จึงแสดงความอาลัยถวายแด่พระองค์ด้วยการเดินเท้าจากเทศบาลตำบลเมืองจันทร์ไปยังสนามหลวงซึ่งไม่มีกำหนดว่าจะเดินถึงเมื่อไหร่และเมื่อไปถึงกรุงเทพจะเป่าแคนเพลงสรรเสริญพระบารมีแสดงความอาลัยถวายแด่พระองค์อีกด้วย